คุณผู้ชมคะเรื่องของทิศสมปองเป็นดราม่าอยู่หลายวัน
แต่ที่ต้องตามให้ต่อเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องดราม่า

มันเป็นเรื่องที่อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เรื่องของการถือครองที่ดินที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่ในเวลานี้นะคะ

คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ไปร้องเรียนจริงไปยื่นหนังสือร้องเรียนกับทางอธิบดีกรมป่าไม้นะคะ
บอกว่าตรวจสอบการถือครองที่ดินของทิศสมปองหน่อย
คือคุณศรีสุวรรณบอกว่ามันมีพระราชกฤษฎีกา
กำหนดเขตที่ดินให้เป็นที่ดินเขตปฏิรูปปีพศสองพัน
กำหนดเอาไว้เจ็ดอำเภอ
ในเจ็ดก็คืออำเภอคอนศาล
ท้องที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิที่ทิศสมปองครอบครองที่ดินอยู่นะคะ

ก็เลยหมายความว่าอำเภอคอนศาลเป็นเขตปฏิรูปที่ดินทั้งอำเภอ
ที่ทิศสมปองบอกว่ามาซื้อที่สามร้อยกว่าไร่ให้ครอบครัวทำสวนยางอะไรพวกนี้
ทีนี้ค่ะบางแปลงมันอาจจะอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ

แต่สอบประกอบได้คืนพื้นที่บางส่วนออกจากเขตปฏิรูปที่ดิน

ว่าการครอบครองกว่าสามร้อยไร่ที่ว่านี้ค่ะ
เป็นการครอบครองที่ถูกต้องหรือไม่
ว่าถ้าไม่อยู่ในพื้นที่สปกนอกนั้นต้องเป็นพื้นที่ป่าสงวนทั้งหมด เพราะว่าเพราะว่า อำเภอคอนสารทั้งอำเภอถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับ อย่างนี้เป็นต้นงั้นวันนี้ผมเองก็นำจุดมาให้ท่านทิบดีได้พิจารณาเพิ่มเติม
ครับอาจจะเป็นจุดที่ซ้ำกันกับท่านอธิบดีแถลง
ว่าอยู่ใน สิบเอ็ด จุดหรือไม่
ถ้าเราพบเราก็ต้องตรวจสอบว่าพื้นที่มีการกระทำผิดไหมได้รับอ่า

ให้ให้มีสิทธิ์ครอบครองไหมถ้าไม่มี
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ผู้มนุยการศูนย์ป่าไม้ชายภูมิ
จัดการป่าไม้ที่แปดลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พบว่าที่ดินบริเวณดังกล่าวมีพื้นที่รวมทั้งหมด หกสิบเจ็ด แปลง

ตรวจสอบแล้วสิบแปลงเนื้อที่กว่าสองร้อยไร่
พบว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนาม
อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิสองร้อยไร่
ในจำนวนนี้เป็นที่ดินของนางตานนครไทยสงฆ
ครอบครองอยู่สองแปลงก็คือแม่ของทิศสมปอง

ส่วนอีกหนึ่งแปลงในหมู่บ้านปลูกยางพาราสิบหกไร่
อีกเจ็ดแปลงในหมู่บ้านมอตาเจ๊กยังไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อีกหนึ่งแปลงเขาอ้างว่ามีเอกสารสิทธิ์ก็คือนศสาม
เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด
และให้โอกาสเจ้าของที่ดินนำเอกสารมายืนยัน
ถ้าตรวจสอบแล้วถ้ามีความผิดแจ้งความนะคะ

ตรวจสิบแปลงเนี่ย ในสิบแปลงนี้มีสองแปลงเนี่ย
จะเป็นเป็นที่อยู่อาศัยของแม่นะครับแม่ของของทิศสมปองนะครับ
แล้วก็อีกแปลงหนึ่งเป็นยางพาราซึ่งอยู่ในเวรหมู่บ้าน
ยางพารานี้ก็สิบหกไร่นะครับ ก็อยู่บริเวณในหมู่บ้านตาเจ๊กเนี่ย
คือยางพาราสิบหกไร่ที่อยู่อาศัย
ประมาณห้าไร่ครับห้าไร่ที่ตรวจเมื่อวานนะฮะ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยที่เหลือ อีกเจ็ดแปลงเนี่ย

ไม่มีใครยืนยันว่าใครเป็นเจ้าของ
ทีนี้ค่ะนับตั้งแต่เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการถือครองที่ดินของทิศสมปองตั้งแต่วันแรก
ทิศสมปองก็พยายามจะอธิบายว่าก็มีชาวบ้านในพื้นที่คนสนิทกันรู้จักกัน
เขาก็บางคนก็เอามาขายช่วยซื้อหน่อยช่วยหน่อยอะไรแบบนี้ก็ไปช่วยซื้อ
กลายเป็นว่าตอนนี้พอมันเป็นข่าวเรื่องของการถือครองที่ดินถูกต้องหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่อาจจะไปตรวจสอบหมดเลยนะทั้งหมดทั้งอำเภอคอนศาลเลยนะ

ใช่แล้วโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่บ้านของทิศสมปองก็จะต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียด
มีป้ายมาปิดครับว่าปิดหมู่บ้านแล้วก็มีเต็นต์แบบนี้คัดกรองโควิดสิบเก้า อ๋อคัดกรองโควิด
แล้วก็บอกกับสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่ามีคนติดโควิดในหมู่บ้าน อ๋อเหรอ
จังหวัดมีคำสั่งให้ปิดหมู่บ้านสิบห้าวัน

แต่ไม่แน่ใจคือมีรายงานข่าวว่ามีคนติดโควิดจริง
แต่สองคนสามคนอะไรประมาณนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะ

ก็ตั้งแต่เข้าไปตรวจไปดูอะไรกันก็ยากอะสิหรือยังไง
ก็ใช่ไงคะคนก็ถามเขาสงสัยว่า
ทำไมอยู่ดีก็ปิดยาวตั้งสิบห้าวัน แปดถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
นักข่าวเองเขาก็แปลกใจ

ที่เขากำลังตรวจสอบเรื่องของการถือครองที่ดินอยู่
แต่ก็ไม่เป็นไรทางหมู่บ้านเขาบอกว่า

แล้วทางจังหวัดเขาสั่งมาว่าให้ปิดแล้วก็คัดกรองก่อนเบื้องต้น
แต่ถ้าเจ้าหน้าที่จะมาตรวจเขาคงจะให้เขาไปได้นั่นแหละ

ทีนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นายวราวุศิลปะอาชาบอกว่า
ถ้าตรวจแล้วมีความผิดในเรื่องของการถือครองที่ดิน
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแน่นอนนะคะ
ครับ อ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณศรีสุวรรณก็จะแถลงข่าวสิบโมง
นัดเอาไว้ที่บ้านบอกว่าจะแถลงข่าวไม่ใช่เรื่องที่ดินแล้ว
บอกมีเรื่องที่กลุ่มดาราเนี่ยเขามาร้องคุณศรีสุวรรณ
บอกให้ช่วยหน่อยค่ะบอกทิศสมปองไป
สัญญาจะทำกล่องสุ่มอะไรกับเขาก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ อ่าใช่ใช่ใช่